บ้างนะครับเมื่อกลางดึกมีเหตุระทึกเกิดขึ้นที่พิศนุโลก
เพราะว่ารถเก๋งจอดอยู่ในบ้าน

เขาบอกว่าเคราะห์ดีที่ไฟมันไม่ลุกลาม

ส่วนสาเหตุก็ต้องรอเจ้าหน้าที่

แต่คุณดูสิโอ้โหไฟมันลุกแรงเหมือนกันนะควันเต็มไปหมดเลย
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลนครพิศนุโลก
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยกันฉีดน้ำ
หมายเลขทะเบียนกไก่มมเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ พิษณุโลกนะครับ
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองครับระหว่างนั้นได้ประสานเจ้าหน้าที่
การไฟฟ้าให้มาตัดกระแสไฟป้องกันไฟฟ้าช็อตนะฮะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที

รถยนต์ถูกไฟไหม้เสียหายทั้งคันแล้วครับ
ยังโชคดีนะไม่ลุกลามไปติดบ้านนะฮะ
และเคราะห์ดีไม่มีใครได้รับอันตรายจากเหตุการณ์นี้ครับ
เจ้าหน้าที่เทศบาลนครพิสุนุโลกเข้าตรวจสอบสารที่เกิดเหตุ
สำรวจความเสียหายของทรัพย์สิน
แล้วก็บ้านเรือนที่โอ้โห
ไฟมันลุกโหมนะฮะ
ตัวอาคารของบ้านไม่ได้รับผลกระทบนะครับ
ส่วนทางด้านของเจ้าของบ้านเนี่ยเปิดเผยนะครับ
ว่าก่อนเกิดเหตุได้นอนอยู่ชั้นบน

ก่อนที่จะโอ้โหได้กลิ่นนะคุณ กลิ่นนะโอ้โหอืม

แล้วก็วิ่งลงมาดูเห็นไฟไหม้รถเก๋งนะฮะ
รถคันนี้นะครับก็ซื้อมาหนึ่งล้านสองแสนบาท

ตอนแรกได้กลิ่นควันก่อนที่ห้องเครื่องของรถ
ไม่นานไฟลุกพลึบขึ้นมาทันทีเลยนะครับ

รวมถึงที่สำคัญคืออุปกรณ์ค้าขายคุณ
จากเจ้าของบ้านเป็นเจ้าของเขียงหมู

อุปกรณ์ค้าขายหมูเนี่ยพังเสียหายหมดนะฮะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด

นี่เริ่มมีไฟลุกนะ ใช่
มาจากมุมด้านหน้าด้านซ้ายของรถนะครับ
และลุกลามอย่างรวดเร็วมาติดรถแล้วก็โรงรถ
ซึ่งจะได้มอบให้กับเจ้าหน้าที่ไว้เป็นหลักฐาน
มันลักษณะเหมือนไม่ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้

ถ้าดูดีมันเกิดจากจุดที่เป็นผนัง

เข้ามาตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุอีกครั้ง
แล้วก็ต้องส่องดูดีว่ากล้องวงจรปิด

เหมือนมันระเบิดตุ้มตรงผนังนะฮะ
ตรงจุดเริ่มต้นของไฟที่ลุกลามนะครับ